ข่าวต่อไปนี้ก็ใช้คำว่าอย่าประมาทได้เช่นเดียวกันนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งค่ะที่จังหวัดปราจีนบุรีเขาเข้าไปนั่งปลดทุกข์อยู่ในป่ายูคาลิปตัส
หลังจากนั้นในช่วงปลดทุกข์ค่ะมีแตนบินออกมาจากรัง
ปลดทุกข์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะไปคว้าไฟมาเลยค่ะ
มาจุดไฟไล่แตนแต่สรุปสุดท้ายค่ะ
พอจุดไฟปุ๊บควันมันก็มาตัวเขาเองเกิดสำลักควันค่ะ
ตายอยู่ในป่าแถวนั้นแหละในจุดที่เขาไปจุดไฟไล่ไล่แตนนั่นแหละนะคะ
เนี่ยไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน
มองได้สองฝั่ง อ่าความประมาท มองได้สองอย่าง เออ
กับเรื่องของความเชื่อเอาแต่รายละเอียดให้ดูแบบนี้นะคะ
ตำรวจสพกบินบุรีพร้อมกู้ภัยสัจจะพุทธธรรมค่ะ
ไปตรวจสอบเหตุมีผู้เสียชีวิตอยู่ในป่ายูคาลิปตัส
ในอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิตทราบชื่อนายพัชรบุญนาคอายุห้าสิบสามปีนอนเสียชีวิตอยู่กลางป่าเลยค่ะ
สภาพลำตัวถูกไฟไหม้ไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือร่องรอยการถูกทำร้ายแต่อย่างใด
ในป่ายูคาลิปตัสมากันตั้งแต่ช่วงเช้าเลยหลังจากทานข้าวเที่ยงเสร็จปุ๊บ
ออกทำงานต่อค่ะแต่นายพัชระปวดท้องหนักบอกเดี๋ยวไปหาที่ปลดทุกข์
หลังจากเสร็จกิจเสร็จเรียบร้อยนายพัชระเดินออกมาบอกเขา
บอกว่าระหว่างปลดทุกข์ถูกฝูงแตนรุมต่อย ต่อมานายพัชระค่ะ
เดินไปเลยไปจุดไฟเผารังแตนคาดว่าจะโมโหจากช่วงที่ตัวเองไปปลดทุกข์แล้วถูกแตนรุมต่อย
พอเผาไฟปุ๊บไฟมันลุกลามค่ะลามไปทั่วบริเวณเลย
เห็นท่าไม่ดีค่ะรีบการช่วยดับไฟ
เพราะว่ากลัวไฟมันจะลามเข้าป่ายูคาลิปตัสตัวเองเนี่ยรับจ้างไงคะ
รับจ้างมาทำงานในป่ายูคาลิปตัสไง พอเปลวไฟเริ่มเบาลงค่ะ
ตัวเขาเองนายวิมานซึ่งเป็นเพื่อนกับผู้ตายเนี่ยร้องเรียกนายพัชระพัชระพัชระ
แต่ไม่มีเสียงตอบรับก็เลยออกเดินตามหาค่ะ
มาพบว่าอ้าว เสียชีวิตในจุดที่ตัวเอง
เผาไฟเนี่ยในจุดนั้นเลยค่ะพนักงานสอบสวนสันนิษฐานว่าหลังจากนายพัชระจุดไฟเผารังแตนน่าจะเกิดควันจำนวนมาก
สำลักควันหายใจไม่ออกและเป็นลมล้มลงในจุดเกิดเหตุ
หลังจากนั้นไฟมันลามอยู่แล้วค่ะไหม้ย่าลามมาเลยค่ะ
ไหม้ร่างจนเสียชีวิตเบื้องต้นพนักงานสอบสวนมอบร่างให้กับกู้ภัย
นำส่งโรงพยาบาลกบินบุรีพิสูจน์สาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดอีกครั้งค่ะ
การจุดเผาอะไรแบบนี้ตัวเองต้องไปอยู่เหนือลมนะไม่ใช่ไปอยู่ใต้ลม
ไม่งั้นก็ควันก็ตลบมาโดนตัวเองนะฮะ